พื้นที่นี้ก่อนนะฮะที่ร้อยเอ็ดหน่วยกู้ภัยอโศกร้อยเอ็ดเนี่ยนะฮะ
ได้รับแจ้งจากทางโรงพยาบาลร้อยเอ็ด
ว่าให้มารับร่างของผู้เสียชีวิต
เพื่อที่จะไปทำพิธีชาปนกิจ
เป็นผู้เสียชีวิตรายที่ ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบแปด ของจังหวัด

เมื่อวานแปดศพแปดราย

ช่วงเช้าอาสาสมัครกู้ภัยได้นำศพผู้เสียชีวิต
ชาปนกิจที่วัดในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
แต่เนื่องจากวัดรองรับได้เพียงสามศพเท่านั้น
ก็เลยต้องมีการนำร่างของผู้เสียชีวิตศพที่สี่เนี่ย
แยกไปทำการชาปนกิจที่อีกวัดหนึ่ง
ก็คือวัดราชวารีที่ตำบลโคกล่ามอำเภอจตุรพักษ์พิมาร
ซึ่งห่างจากโรงพยาบาลร้อยเอ็ดไปกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร

อาสาสมัครชุดเดิมเนี่ยคือกู้ภัยอโศกเนี่ย
ก็ต้องนำร่างของผู้เสียชีวิตอีกสี่ท่าน
ซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตในพื้นที่ร้อยเอ็ดเนี่ย
ไปส่งทำการชาปนกิจที่วัดในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
คือเป็นอย่างนี้ครับทั้งวันละคุณ
เจ้าหน้าที่ต้องนำศพแต่ละศพไปตามวัดต่าง
และจริงการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ในช่วงนี้นะคุณนะก็เป็นการทำหน้าที่ที่ค่อนข้างจะหนักหน่วง
คุณดูภาพสินี่ฮะภาพอย่างที่เห็นคือเจ้าหน้าที่เนี่ย
ต้อง ใช้เวลาเท่าที่มีอยู่ ทั้งทำงาน ทั้งนั่งพัก ค่ะ

กู้ภัยบางทีทำงานกะละสิบสองชั่วโมง

ถ้ากะกลางคืนก็สองทุ่มถึงแปดโมงเช้า
แต่ก่อนถ้าเป็นการเก็บศพธรรมดานะเวลาอยู่ในรถนะคุณ
ยังพอจะถอดหน้ากากถอดถุงมือถอดชุดอะไรออกได้
กินข้าวหรือว่าจะกินน้ำในรถก็ได้แม้กระทั่งตอนขนศพ

อยู่บนรถได้สักชั่วโมงเดินทางไปวัดต่างก็ต้องลงแล้วนะฮะ
ก็ต้องช่วยในการขนศพลงไปเพื่อจะเผาทันที
แล้วกลับไปที่โรงพยาบาลไปขนศพต่อเนื่องกันเป็นแบบนี้
เขาบอกเจ้าหน้าที่ผู้ชายบางคนยังไม่ไหวเลยคุณ
ล้มคาชุดนะฮะต้องนั่งอยู่กลางถนนแบบนี้นะครับ
อันนี้เป็นสถานการณ์ที่ร้อยเอ็ดนะฮะ
นี่ก็เห็นเลยตอนนี้เราเห็นนะทั้งกู้ภัยเอ่ยทั้งพระเอ่ย
พระท่านทำเองด้วยในการยกศพในการเผาศพเองนะครับ

เพื่อให้รู้ว่าพระที่มาทำหน้าที่ในการยกศพเผาศพเนี่ย
คือท่านแตกต่างจากทางเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ใช่เพราะว่าที่ผ่านมาคือเราก็นำเสนอข่าวไปหลายครั้งแล้วค่ะ
นี่นะฮะกู้ภัยปาดเหงื่อเลยนะครับ
ก็ยกย่องนะ หัวใจของกู้ภัยทุกท่านด้วยนะครับ
มาดูที่นี่คุณที่ผมเกริ่นไว้ที่พิจิตร
พิจิตรที่เมนวัดท่าหลวงที่พระอารามหลวงอำเภอเมืองเนี่ยฮะ
พระสงฆ์สับปะเรอนี่ครับต่างช่วยกันทำงานหมดทุกอย่างเลย
และตอนนี้ท่านขนกระสอบอะไรรู้ไหมคุณ
กระสอบถ่านหุงข้าว
ที่บอกว่าจะเอาไปเผาบนเมนนี้ใช่ไหม เออนะครับ
เพราะว่ายังมีศพที่ค้างอยู่บนเตา
และจังหวะนั้นคือเตาไฟฟ้ามันขัดข้อง
เตาระบบฉีดน้ำมันของเตาเผาศพ
เกิดเสียระหว่างการชาปนกิจ
ทำให้เผาไม่หมดทั้งร่าง ของศพนั้นนะครับ

นำถ่านสำหรับหุงข้าวจำนวนห้ากระสอบ
เทไว้บนศพของผู้ป่วยโควิดชายอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
อันนี้ต้องแบบขออภัยร่างนี้ด้วยนะฮะ
ที่พระท่านจำเป็นต้องเอาถ่านหุงข้าวไปเผาต่อ
เพราะว่าเตาไฟฟ้ามันพังมันเสียชั่วคราวนะครับ
ทีนี้เราไปคุยกับวัยยาวัชกรของวัดท่าหลวงนะ
ก็คือนายธนเดชศรีจอมขวัญ
คุณพี่เขาก็เปิดเผยบอกว่าเมนวัดท่าหลวงเนี่ย
เผาศพผู้ติดเชื้อโควิดมาแล้ว

แล้วก็ยังมีศพที่ติดโควิดรอคิวเผาอีกสองศพนะฮะ

ด้วยการที่จะนำถ่านหุงข้าวมาเผาศพต่อ
เพราะร่างนี้ยังเผาไม่หมดเลย
และทีนี้จะได้ทำการซ่อมแซมปรับปรุงเตาเผาครั้งใหญ่ต่อไป
ก็ต้องใช้งบประมาณจำนวนมากแล้วครับ
คุณผู้ชมฮะฟังข่าวนี้แล้วน่าตกใจเหมือนกันนะ
ต้องเอาถ่านหุงข้าวมาเผาศพ
หากผู้ที่ต้องการจะร่วมทำบุญในการซ่อมแซมเมนของวัดท่าหลวงนี้
ร่วมได้นะคุณนี่เบอร์บัญชีขึ้นอยู่หน้าจอแล้วนะฮะ
ธนาคารกรุงไทยสาขาพิจิตร
ชื่อบัญชีกองทุนสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดพิจิตร
เลขที่บัญชีเนี่ยนะครับก็ หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ นะฮะ

นะครับช่วยกันได้เราบัญชีขึ้นหน้าจอนะฮะ